ครับต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็ประกาศแขวนสตั๊ด

ขึ้นกับทางณัฐพลมาลาพันธ์นะครับ
สตาร์ทเลยครับเพื่อที่จะครองเกมก่อน
ฟาวครั้งแรกครับเป็นอูซี่นะครับ

จังหวะมาผลักทางด้านหลังนะครับ
เสียฟาวไปครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลงสนามเจอกับไทยในเกม
ไปตั้งที่สุพรรณ อดิศร
อดิศรเปลี่ยนครับออกมาขวาไม่แม่น
หาจุนหมิน ทิมเข้าตรงกลางโอ้ลูกนี้ปล่อยง่ายไปหน่อยครับ
หลุดเข้ามาสองคนแล้วศิวรักษ์ออกมาคว้ายังติดมือครับ
จังหวะเผลอของทีมไทยเจอทิมบอลจุนหมิน
เปิดลูกนี้น้ำหนักเสี่ยงเหมือนกันครับ
แล้วขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับณัฐพลยังบังไว้อยู่
ปั่นลูกนี้อ๋อข้ามคานครับ
เป็นจังหวะได้ลุ้นของจีนที่เขาก็มาเก็บจังหวะสองได้ดีนะครับ
ปั่นไปฉลับนักเตะไทยออกไป
โค้ชโตยยังยืนสั่งการอยู่นะครับ
เริ่มจะให้นักเตะทีมไทยได้ดันในบางจังหวะมาแล้ว
ชนะทิพย์จี้ครับสามคนชนะทิพย์แต่งเข้ามายิงโอ้
จังหวะนี้ป้าไปตรงตัวครับ

จี้ครับกับการ เปิดลูกนิ่ง
เปิดเอาไปแล้วได้โป่งโอ้โหไม่ได้ครับ
ไกรสอนครับ โอ้โหเกือบที่จะล่าตะข่ายมังกรได้อีกครั้งที่มองว่า
ให้ฟาวได้นะครับ วัญญาครับ เปิดมาล้นเกือบจะถึงเหมือนกันครับ
ลูกเปิดของจางซือเจ๋อครับ จังหวะเปิดจนได้ล้นเข้าไปถึงเสาสอง
ชกออกมาครับศิวรักษ์และจังหวะสองจีนยิงยังติดสารัตครับ
โอ้ลูกจังหวะเก็บตกของเขาเนี่ยครับค่อนข้างจะอันโมยชนาธิป
คนเดียวลุยไปก่อนครับลุยไปก่อนโอ้โหไปเฉยเลยครับแล้วสุดท้าย
สอยร่วงเลยครับผู้สินดูเหมือนจะควักใบเหลืองให้แล้วครับ
ต้องตัดครับจังหวะนี้ไม่งั้นหลุดครับ ตบจังหวะแรกนี่ยอดเยี่ยมเลยครับ

ใบเหลืองแรกของเกมมาแล้วนะครับจากจังหวะตัดชนาทิพย์นี่แหละครับ นี่ครับ

เอาละครับเปลี่ยนจุดมาทิติพันธ์ทิ่มต่อโอกาสของชนาทิพย์

น่าเสียดายครับโอ้โหนี่เล่นกะ
เขาก็เปิดให้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังหรือว่าตัวริมเส้น
ได้เขาโยนหมดครับสุพรรณมงสกัดเกือบไม่ขาด
อดิศรให้มาชนะทิพย์กระโดดอีกทีหนึ่งธิติพันธ์
โป่งคืนแล้วสารัตไปสาดให้มันดูแลรู้รอดไปครับ
มาลุ้นที่ไอศักดิ์ไกรสอนกลายเป็นดีซะด้วยครับเอาบอลลงได้
อดิศักดิ์พลิกเข้าตรงกลางแล้ว

ให้ต่อทะลุถึงทางทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วหักข้อชนะทิพย์
ยิง หนึ่งศูนย์ ครับทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับ
เอาละครับจบที่ชนาธิปสงกระสินครับ
ในที่สุดครับทีมชาติไทยขึ้นนำจีนไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ

ก่อนจะไปจีนเนี่ยบอกว่าอยากล้างแค้นนะครับ
วันนี้ยิงเองเลยครับชนาธิปสงกระสิน

กับจังหวะการเข้าทำที่มันส่งสัญญาณ

เหวยซื่อหาว ทำชิ่งเหวยซื่อหาว

อีกครั้งหนึ่งยิงยัดไม่ได้ครับโอ้โห

แล้วก็ใกล้เคียงที่จีนจะได้ประตูตีเสมอครับ

จังหวะแทงจังหวะนี้เนี่ย วิ่งขึ้นมาทันนะครับ
ชื่อหาวแล้วศิวรักษ์เซฟในจังหวะแรกก่อนที่จังหวะนี้เนี่ยจะตามซ้ำอีกทีนึงครับ
แต่ต้องชมจังหวะแทงของจางซีเจ๋อด้วยนะครับ
เกือบจะเสียเหมือนกันยังมีสุพรรณซ้อนเอาไว้ได้

จ่ายเข้าตรงกลางสวยอูซีครับ ช้าเกินไปชนาธิปขโมยได้
ทิสตองโดพาบอลจะสวนกับผู้สินเป่า จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
เป็น สี่สิบห้า นาทีแรกที่ทีมชาติไทยทำได้ดี